ความคืบหน้าเหยื่อรถทัวร์มรณะ สิบแปด ศพกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานก็มีพิธีชาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าชาวอีสานเขาก็มีความเชื่อว่าต้องวางศพทิ้งไว้๓วัน

ก็หลังจากนั้นก็จะมีการเก็บอัฐิมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะชาวบ้านแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์สิบแปดศพ
ก็ยังคงผลัดกันมาบริเวณกองฟอนหรือว่าเชิงตะกอนเผาศพผู้เสียชีวิต
ที่วัดป่าดงกระยอมตำบลห้วยโพ วัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบ

หลังจากที่เมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ได้มีการทำพิธีชาปนกิจศพไปทั้งสองวัด
ญาติญาติเนี่ยยังไม่ได้จัดพิธีเก็บอัฐิของผู้เสียชีวิตนะ
เนื่องจากว่าหลวงปู่หนูอินกิติสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล
ขอให้เผาศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสามวัน
เพื่อลดความอาถรรพ์ตามความเชื่อโบราณชาวภาคอีสานเขา
นายสุรพัฒน์สุชัยกำนันตะมนต์ห้วยโพบอกว่า
การเผาศพผู้เสียชีวิตเป็นเวลาสามวัน
ถือเป็นความเชื่อที่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ
โดยญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มีใครคัดค้าน
แล้วก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลบริเวณเผาศพ
ซึ่งขณะนี้สภาพจิตใจของญาติผู้เสียชีวิตเริ่มดีขึ้นค่ะ
เนื่องจากว่าชาวบ้านช่วยกันให้กำลังใจ

สภาพจิตใจกันดีบ่ ก็มีไทบ้านยังมาคอยให้กำลังใจนะครับดีแล้วครับ ครับเพิ่นก็มีพี่น้องอยู่พี่น้องหลายมาคุยกันอยู่ อืมมันก็เป็นความเชื่อแหละนะ คือเผาแล้วก็ทิ้งไว้สามวันเป็นการลดอาถรรพ์ต่างๆนานานะฮะ ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปเลยครับไปที่จุดเกิดเหตุที่รถทัวร์
พลิกคว่ำบริเวณโค้งมะกรูดหวานที่วังน้ำเขียวนะครับ
ก็ทำการตรวจสอบการขับเคลื่อนการเบรกการส่งกำลังของรถทัวร์
นำไปประกอบหลักฐานของกองพิสูจน์หลักฐานที่มีการตรวจสอบร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว
ซึ่งก็เน้นตรวจสอบความเร็วแล้วก็ขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
ขณะเดียวกันแขวงการทางนครราชศรีมาก็ตรวจสอบวัดระยะ
เพื่อตั้งเสาไฟฟ้าเพิ่มแสงสว่างบริเวณโค้งมะกรูดหวานเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่
คือก็แบ่งหน้าที่กันทำส่วนเรื่องของความคืบหน้าคดีค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญเลิศว่องวัฒนะ รักษาการรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็บอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานบุคคลผู้รอดชีวิตแล้ว ยี่สิบห้า ปากด้วยกันค่ะ
โดยโรงพักอุดมทรัพย์ได้ควบคุมตัวนายกฤษณะจุธาชื่นอายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์ไปขออนุญาตสารฝากขังที่เรือนจำกลางนครราชศรีมาแล้ว
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีสี่ข้อหาด้วยกันคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส

ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และเสพยาเสพติดแล้วขับรถ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะขอเบิกตัวนายกฤษณะมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วย
เพื่อสรุปสำนวนคดีให้ให้ทันภายในสองสัปดาห์
ก่อนที่ส่งอายการยื่นฟ้องต่อสารต่อไป
เพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่น่าจะนานก็สามารถส่งฟ้องได้แล้ว
เพราะว่าพยานหลักฐานต่างก็หนาแน่น
ส่วนกรณีที่ผู้รอดชีวิตระบุว่า

เห็นคนขับทิ้งผู้โดยสารโดยการกระโดดออกจากรถเพื่อเอาชีวิตรอด
จงใจจะฆ่าผู้โดยสารให้ตายยกคัน
เรื่องนี้พนักงานสอบสวนก็บอกว่าเตรียมที่จะสอบ

เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีแล้วก็พิจารณาว่า
จะเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่อย่างไรด้วย
ส่วนเรื่องของการจ่ายเงินสินใหม่ทดแทน
ญาติผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสาร
ส่งให้เจ้าหน้าที่คอปภเพิ่มเติม
เพื่อให้ได้เงินรายละ หกแสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งขณะนี้เอกสารผ่านการพิจารณาแล้ว สิบ ราย
ว่าจะสามารถจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนได้คือ
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ